ชนบุรีนะครับตอนนี้มีแต้มนำห่างการท่าเรือ
เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นจากการเสมอวันนี้ครับ
เป็นเกมที่เล่นในบ้านแต่ว่าพลาดนะครับทางชนบุรีครับ
นัดที่สิบเก้าของซีซั่นครับแชมป์เก่า
แล้วก็จ่าฝูงที่ไม่มีสุวุฒิเถื่อนกลางนะครับ
ติดโทษแบนเจอกับนนทบุรีรองอันดับสุดท้ายครับ
แล้วก็ได้ประตูขึ้นนำครับนาทีที่สิบ
ลูกที่เก้ายิงติดต่อกันสี่นัดตั้งแต่ย้ายมาครับ
จากนั้น สองศูนย์ ครับจากผู้กันโด่งดังครับ
นาทูศรีหลังไพโรธไปแย่งบอลมาจากวิศนุมีมากบางนะครับ
นาทีสิบแปด สองศูนย์ ในช่วงครึ่งแรก
มาได้ประตูไล่มาจากสารศรีวงกฎนาทียี่สิบแปดและอีกสองนาทีครับ
ตีเสมอได้จากนัทธวุฒิสุธิโรธเนี่ยไปพลาดนะครับ
แล้วก็สารศรีวงกฎนะครับยิงลอดขา

นาทีสามสิบสี่จากจิตวัตรสอนวิเชียน
แต่ถัดมานาทีเดียวครับวันนี้วัดกรีรบ
ยิงแล้วก็ตามซ้ำอีกหนึ่งจังหวะนะครับ
ผ่านมือคาทาวุฒหารคำพาเข้าไป
นทบุรีบุกมาเสมอชมบุรีได้สำเร็จนะครับ
สามสาม ทำให้ชลบุรีมีสิบเจ็ดแต้มนะครับ
นำหน้าทางการท่าเรือเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับ

อันดับสิบเปิดบ้านพบกับสมุทรสาครอันดับห้านะครับ

เจอซินิลสั้นหลุดไปทางฝั่งซ้ายแล้วก็ยิงมุมแคบเลยครับ

ทีมเยือนไม่ยอมนะครับพวกเขามาตีเสมอได้นาทีสิบหก
จากการยิงเข้าไปก่อนของกิรติจงสถิตเสถียรนะครับ
แล้วบอลไปชนสุปโชครอดดารานะครับเข้าไป

เวนเดลตัดบอลจากวิราชัยแสงประทีพนะครับ
ก่อนจะซัดเต็มข้อให้กับห้องเย็นนำสองหนึ่ง
แล้วก็เปิดฉากครึ่งหลังมาครับวิราชัยมาแก้ตัวสำเร็จนะครับ
ยิงให้กับสมุทรสาครไปเสมอ สองสอง ครับ
แลกกันสนุกเลยครับแต่สุดท้ายครับ
นาทีสามสิบสอง จาซินิลสันยิงไกลแล้วบอลไป

สกิดบอลด้วยศีรษะเข้าไปห้องเย็นน้ำ
สามสอง พาวเพย์ของทางสมุทรสาครพยายามจะตีเสมอครับ
แต่สุดท้ายมาพลาดครับโดนสุพธมากรัก

ชนะ สี่สอง ครับเก็บเพิ่ม ยี่สิบสอง คะแนนนะครับ
แต่ยังร้างอันดับสิบเนื่องจากว่าประตูได้เสียเนี่ยยังเป็นรองกรมทางหลวงแล้วก็ศรีสะเกษครับ
ส่วนผลอีกคู่หนึ่งราชนาวีเข้าชนะบางกอกซิตี้นะครับ